คุณผู้ชมครับมีการไปพบโครงกระดูกปริศนานะครับ
ที่บริเวณสามเหลี่ยมมรกฏที่อุบลราชธานีครับ
ซึ่งญาติญาติก็เชื่อว่าน่าจะเป็นโครงกระดูกของพออ้อย

เพราะว่าไปพบเข็มขัดของอบตรวมอยู่ด้วยนะครับ
ครอบครัวของนางสาวจุธาพรอุ่นอ่อน
ภูมิในการกองการศึกษาองค์การบริหารส่วนตำบลชำ

ออกตามหาร่างของพออ้อยมานานร่วมสี่เดือนแล้วนะครับ
วันนี้ไปที่บริเวณใกล้กันกับฐานปฏิบัติการอนุพงศ
กองร้อยทหารพรานสองสามศูนย์ห้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับ
เนื่องจากเมื่อคืนที่ผ่านมาครับนางแหลมอุ่นอ่อนแม่ของพออ้อย
ฝันบอกว่าพออ้อยลูกสาวมาขอความช่วยเหลือ
โดยบอกว่าถูกทิ้งเอาไว้ที่บริเวณดังกล่าวแล้วครับ
เมื่อเดินทางไปถึงไปพบกระโหลกศีรษะแล้วก็ผมยาวด้วย
รวมทั้งเข็มขัดข้าราชการอบตด้วยครับ
เรื่องต้นเนี่ยครอบครัวของพออ้อยเชื่อว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้น่าจะเป็นของพออ้อยครับ
เพื่อพิสูจน์ว่าใช่พออ้อยหรือไม่ครับ
แล้วก็ช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเราจะไปพูดคุยกับนายบัวกันอุ่นอ่อนนะคะ
ซึ่งมีศักดิ์เป็นอาของพออ้อยตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วด้วย

คะ ครับครับสวัสดีครับ
ตามรายงานข่าวคือไปพบโครงกระดูกที่อำเภอน้ำยืนที่จังหวัดอุบลราชธานี
ถูกไหมคะ ครับผมครับ แล้วแล้วตอนนี้ครอบครัวก็คาดว่า
น่าจะเป็นกระดูกของพออ้อยเพราะว่าไปพบเข็มขัด
ครับผม ครับคุณอาครับทั้งหมดทั้งมวลที่ไปเห็นในวันนี้
เราเข้าไปเห็นลักษณะที่ไปเจอเป็นอย่างไรบ้างครับ
คือ เมื่อคืนนี้มาเข้าฝันคุณแม่ พออ้อยครับอืมครับ
แม่พออ้อยฝันแล้วก็เราก็พากันมา มา อ่า สามคนสี่คน
ก็จะมาดูว่ามันก็ยังไม่ได้แจ้งใครเพราะว่ามาหลายครั้งมันมันไม่เจอ

สี่คน สามสี่คนนี่คือเป็นญาติกันหมดเลยใช่ไหมคะ?
ก็มีพ่อพออ้อยแล้วก็แม่แล้วก็ผมน้องชาย
ค่ะ ครับแล้วพอไปพบนี่ลักษณะจุดที่พบนั้นมีอะไรอยู่บ้างครับ
ครับพอดีในความฝัน ก็บอกว่า ตรงข้างสนามฮอ เลี้ยวขวา อ่า
ก็เลยเลี้ยวขวาเข้ามาก็จะมีต้นอลางตามความฝัน
ก็คือเดินทางไปตามที่ที่ฝันเลยใช่ไหมครับ
ไม่ครับก็ลงมานิดเดียวครับลงมานิดเดียว
ตรงข้างต้นอลางตามความฝัน
พอผมลงมาคนแรก ก็มาเจอกระโหลกหัว ครับครับ
ก็ตกใจแต่แต่พอมามองซ้ายมองขวาอีก
ก็เจอเส้นผม หลายเส้นผมเยอะ
กับเข็มขัดก็คิดว่าเป็นเข็มขัดของทางราชการ
ผมก็ร้องเลยว่าใช่หลาน
จากหลักฐานที่เดินทางไปพบ
วันนี้ทางครอบครัวเชื่อเลยใช่ไหมครับว่าทั้งหมดทั้งหมดนั้น

คุณบัวกันคะนอกจากเราเจอเข็มขัด
มีสิ่งอย่างอื่นไหมที่บ่งชี้ว่าโครงกระดูกเหล่านี้เนี่ย
ก็เป็นนาฬิกาที่ใช่แน่นอน
เขาเคยใส่แล้วก็แฟนก็ยืนยันว่าใช่
ตอนนี้ตอนที่เข้าไปพบเนี่ยคุณแม่ของพออ้อยเดินทางไปด้วย
ณตอนนี้สภาพจิตใจของคุณแม่รวมทั้งครอบครัวเองเป็นอย่างไรบ้างครับคุณอาครับ
ก็ดีใจที่ที่ได้ร่างแล้วก็ที่พบร่าง
เราจะได้เอาไปทำบุญตามประเพณี
แต่ก็เสียใจที่ที่ทำได้
ถ้า หมายถึง นายทหาร ระดับยศ ร้อยเอก
ซึ่ง ปฏิบัติหน้าที่ ดูแล ทุกสุขของประชาชน

คุณอาครับหลังจากนี้หลังจากนี้เราจะดำเนินการต่อไป

ต้องต้องรอเวลาในการตรวจดีเอนเออีกมากน้อยแค่ไหนตรงนี้ตำรวจยังไงบ้างฮะ
ตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจทาง พนักงานสอบสวน เจ้าหน้าที่สันนิสูตรก็คิดว่าครบทีม
ซึ่งเชื่อว่าอีกไม่นานน่าจะได้คำตอบที่ชัดเจนมากกว่านี้นะฮะ

ยังไงต้องต้องขอบคุณคุณอามากครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะครับ
อย่างน้อยวันนี้เราก็มีบ่อแสแล้วก็
ถ้าใช่จริงเนี่ยน่าจะทำให้ครอบครัวนั้น
ก็มีคำตอบแล้วว่าสุดท้ายเนี่ย
พออ้อยนั้นยังมีชีวิตอยู่หรือว่าไม่มีแล้ว
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะ
ขอบคุณคุณอามากนะครับ

ว่าสุดท้ายนั้นจะเป็นอย่างไรกันต่อนะครับ